ครีโอ ปี สองพันสิบห้า กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายกันแล้วของเชฟกระทะหล่อ
หลังจากที่ช่วงที่แล้วปล่อยให้ทุกคนทอดไก่กัน
มาดูกันดีกว่าว่าจะต้องทำอะไรอีกบ้าง
แต่ก่อนจะไปทำเมนูนี้กันต่อ
ขอแอบถามเชฟนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ว่าเชฟทั้งสองชอบอาหารไทยอะไร
นะ เชฟเชฟคริสถามเชฟคริสก่อน ชอบเมนูอาหารไทยอะไรมากที่สุดเอาหนึ่งอย่าง ครับ

ผมชอบน้ำพริกปลาทูครับ อ๋อน้ำพริกปลาทู

ง่ายนะเราอะ อยู่ง่ายอะอยู่เป็น
ม อืม อืมระหว่างนี้คลุกสลัดเลยไหมครับ

ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำมะนาวก่อนครับ
โอเคอะให้เชฟใส่ก่อน

กะหล่ำใหญ่อย่างกับกะหล่ำเลี้ยงปลาเนี่ย
เหมือนในนี้เลยอะกะหล่ำผัดน้ำมันงา

อ๊วย
น้ำมันงาเยอะไหมคะเชฟ เยอะไหมคะ สองช้อนครับ สองช้อน
จริงๆมีน้ำมันงาก็อร่อยแล้วเนาะ มันหอมใช่ครับ
ว่ากะหล่ำปีมันก็หวานอยู่แล้วด้วย

สุกแบบสีสวยมากด้วยแม่

เราจะทาฝั่งเนื้อก่อนครับ

ใช่เลยครับ ไม่ต้องชุ่ม ไม่ต้องชุ่มกว่านี้เนาะ ไม่ต้องชุ่ม
วันนี้ผันวรรณยุคผิดเสียงผิดคีย์หมดเลยนะ
เอาอีกไหมเชฟทิชชู่นี่ไง อ๋อ พอ สมมติถ้ามันเป็นมีความไหม้
ขึ้นเนี่ยเอาทิชชู่ซับซับ เออ อยากจะรู้ว่าถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ย
เราความ แห้งมัน จะมากกว่า นี้เนาะ ราด อีกเลยนะอีกด้านนะเชฟนะ ใช่ครับแล้วก็จะซอสมันก็จะไม่ไหม้แบบนี้
เพราะว่ามันไม่ติดกับกระทะมันจะหยดลงไปเลย เออจริงๆเตาถ่านน่าจะดีกว่า
จริงก็น่าจะใกล้ได้แล้วล่ะครับ ได้แล้วนะเนี่ยฝั่ง นี่ได้แล้ว
ฝั่งนี้ได้แล้ว ใส่จานเลยใส่จานใส่จาน อันนี้อันนี้ไหม เอออันนี้ดูดี มันเทริยากิ
ข้างไหนดีกว่า อือหือ เอาข้างที่น่ากินอะเชฟ เนี่ยอันเนี้ยแหละ สวย
ออกไม่ได้ไหม้หรอก มันดี มันต้องเป็นสีอย่างนี้แหละเชฟ

เพราะว่าจะได้ความร้อนของไก่ทำให้ผักสุกนิดนึง

เป็นการแนะแนวความสวยของเรา เชื่อไหม เชื่อไหม

นั้นก็ได้ครับ เออ อืม ก็ดีนะ นี่

แล้วก็เดี๋ยวเราเสิร์ฟพร้อมมะนาวข้างๆนิดนึง โอ้โห
คือถ้าไม่อร่อยเราก็บีบมะนาวใส่ปากตัดรสทิ้งซะ ใช่

นะ โอ้ย
เป็นอาหารว่างอาหารเย็น

ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับ
เชฟคริสและเชฟกัน

เสร็จ
เต้น

คือคะแนนความสวยงามนะคะเต็มห้าคะแนน
แล้วก็คะแนนความอร่อยเต็มห้าคะแนน
เริ่มจากหน้าตาของพี่ท็อปก่อน พี่ท็อปเห็นไหม

เอาเอาไม่เลยฝั่งเรากันเองเราก็จะต้องให้เต็มเนอะ

ว่าฝั่งของคุณพี่เนี่ยฝั่งของคุณพี่เนี่ย คุณพี่ ย้ำเอาไว้ ฝั่งของคุณพี่เนี่ย คุณพี่
ฝั่งของคุณพี่เต็ม ห้า หน้าตาดีขนาดนี้ควรจะได้เท่าไหร่ หน้าตาดีและมีการสร้างสรรค์

ครับ โอ้โห จัดมาถึงคอขนาดนี้ผมต้องให้ห้าแล้วครับ โอเค
ส่วนของเราให้กันเป็นคนให้คะแนน
น้ำมันแบบว่าของ ซอสอะไรอย่างเงี้ยมันได้แบบว่าหล่นลงมา
หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ มันทำให้ผักเปื่อยไงก็เธอพูดเองว่าเนี่ยมันทำให้ผักแบบนุ่มขึ้น

ความสวยงามห้าเหมือนกัน ความอร่อยให้ให้ให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ชิมและคราวนี้
บุญรักษาที่ของเรามีการแก้ไข
จนกระทั่งรสชาติดีแล้วก็ perfect มากคุณ

ต้องบีบมะนาวด้วยใช่ไหม นิดนึง

ใคร แบ่งครึ่งไว้ ชอบพี่น้องคู่นี้จังเลยอะ

ตีกันตุ๊บตับ อืม เป็นยังไงเป็นไง

แต่เราว่ามันเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะตัดคะแนนเรา
ของเหนียวมันก็ไม่เร็วนักหรอกลูก

ควรจะให้คะแนนอะไรมากกว่ากัน
ไม่กลืนดังดังเอื้อกเลยอะ
แสดงว่าน้ำซีอิ๊วคงจะเยอะมากอะเนาะ

ฝั่งนี้อร่อยกว่า เออ ฮะ ฝั่งนี้เค็มกว่านะ อะ

กันไก่ก็เหมือนกัน ครับ แล้วคริสนะคะ
ผมก็ให้ห้าเหมือนกันครับ โอเค แค่นี้ทางรายการเรา
ก็สบายใจแล้วไม่ต้องมากังวลว่าสองพี่น้องกลับ

เป็นสไตล์แม่มันเป็นสไตล์ในการที่เขาคุยกันแบบนี้แม่แบบ
เพิ่งเคยเห็นไง ไม่เข้าใจเลย แม่ไม่วัยรุ่นพอ
เรียกได้ว่าไก่พันตะไคร้สูตรเด็ดวันนี้
ทำให้ทีมแม่บ้านของเราทั้งสองทีม
รับคะแนนไปเต็มๆสิบคะแนน
อร่อยเด็ดขนาดเนี้ยคะแนนไม่เต็มไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
สรุปคะแนนได้เต็มทั้งคู่

วัน นี้ ชอบ มากเลยกับการ

วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟกันและเชฟคริสมากเลยนะคะ
ที่มาสอนเราทำเมนูไก่เทอริยากิ

ขอบคุณค่ะ เขาเรียกว่าไก่อะไรนะ พันตะไคร้ ขอบคุณมาก ไก่ตะไคร้ ไก่

จากว่าไก่ได้โปรตีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยในการที่มีเชฟมาด้วย
และเมนูไก่พันตะไคร้วันนี้ก็ดูจะถูกอกถูกใจอร่อยแซ่บกันทุกคน
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากดูเมนูอร่อยๆ โดยเชฟหล่อๆแบบนี้อีก
สัปดาห์หน้าเปิดจอรอแม่บ้านประจันบานกันนะคะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ

นี่น้ำตาลเธอแข็งเท่าเราปะล่ะนี่
คือถ้ามันเป็นก้อนอย่างแม่เนี่ยก็ต้องมาไว้ตรงกลาง
เพื่อให้มันละลาย อันนี้คือตัวอย่างที่ผิด
เพราะว่าเนี่ยครับนี่คือสาเหตุที่อย่าเพิ่งไปคนมันตอนแรก
แม่ดื้อจริงเลยอะ
เอ้าถ้าเกิดทำกันถูกหมดมันจะรู้เหรอว่าแบบไหนผิด